ต้องเป็นเรื่องที่หลายคนก็จับตารอดู

ช่วงเกือบจะพักกลางวันเมื่อวานนี้

กรณีที่มีเครนมันถล่มมา

เหตุการณ์นี้เด็กได้รับบาดเจ็บ
มีน้องคนหนึ่งเห็นบอกว่ากระโหลกศีรษะร้าวเลยค่ะ

เด้งหัวหน้าโยธาเขต บางรักให้ออกจากพื้น ใช่ครับ
ว่าในควันออกหูเลยหน้าแดงเลยโมโหเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็เคยสั่งการแล้วเคยบอกแล้ว
แล้วก็เคยให้ควบคุมพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะอาคารที่มีการก่อสร้างมีการต่อเติมแบบนี้

ผู้ว่าก็เลยบอกว่าให้ทุกเขตไปตรวจสอบเลยนะ
เครนเรื่องอุปกรณ์ในการก่อสร้าง
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะขีดเส้นใต้เน้นเรื่องนี้กันหน่อยกับ

ถือว่าเป็นเหตุวัวหายแล้วล้อมคอกอีกเรื่องหนึ่งหลัง
สถานการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ

เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ที่เรียกว่าเกิดขึ้นได้

ได้ปฏิบัติหน้าที่เอาใจใส่
เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิด

เหตุคราวนี้มันไม่ควรเกิดด้วย

ก่อนหน้านี้มันเกิดมาแล้ว สามสี่ ครั้ง
แต่ว่ามันไม่หนักเท่าคราวนี้
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบสามมิถุนา
ตัวแทนของเขตบางรัก

ตัวแทนของบริษัทก่อสร้าง
เขามาเริ่มหารือกัน
ว่าจะทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุ

แล้วก็รับปากกันว่าจะกวดขันดูแลไม่ให้เกิดปัญหา

มันเกิดซ้ำซากอย่างนี้แล้วทำไมถึงปล่อยให้เกิดขึ้นมาได้อีก

ผู้ว่ากทมพลเอกอัศวินพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองดูสิครับ
เมื่อวานนี้พลเอกอัศวินขวัญเมือง

แล้วก็บอกว่าอาคารที่มันเกิดเหตุเนี่ย

เดิมเป็นอาคารคอนโดมิเนียมสูงสิบเจ็ดชั้น

เจ้าของอาคารได้ขออนุญาตสำนักการโยธา
ปรับปรุงซ่อมแซมอาคาร
ต่อมาสำนักงานเขตบางรัก
และสำนักการโยธาก็ตรวจพบว่า

ซ่อมแซมหรือปรับปรุงอาคาร แต่นี่มันเป็นการดัดแปลงต่อเติม
ซึ่ง ก็ไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักการโยธา เบื้องต้นเนี่ย ได้รับรายงานว่า
จะมีการดัดแปลงต่อเติมเป็นโรงแรม ซึ่งในส่วนนี้สำนักงานเขตบางรัก
ก็ได้ออกคำสั่งให้ระงับการก่อสร้าง ไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หก
ฟังนะฮะ ได้ออกคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสอง
แต่ว่ายังไงก็ตาม ท่านผู้ว่าบอกว่าได้ประสานกับสน.บางรักให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
แล้วฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ใบอนุญาตไม่ถูกต้อง ที่สำคัญคือการขับเครนเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่ขับรถเป็นแล้วขึ้นไปขับ มันต้องมีวิศวกรควบคุม
ท่านบอกว่า ได้รับปากกับทางโรงเรียนแล้วต่อไปนี้จะไม่มีการก่อสร้าง แม้แต่ตอกตะปูตัวเดียวก็ไม่ได้ แล้วถ้าพบว่ามีการลักลอบก่อสร้างอีก
ให้แจ้งที่ตนหรือตำรวจทันที ยืนยันจะดำเนินกับผู้ที่ลักลอบทั้งหมด ให้ถึงที่สุดรวมถึงเขตด้วยเพราะเป็นความเดือดร้อนของสังคม ได้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วรู้สึกเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งไม่อยากให้เกิด
ล่าสุด ผู้ว่ากทมมีคำสั่งย้าย หัวหน้าฝ่ายโยธาเขตบางรักออกจากพื้นที่
แล้วก็ได้สั่งกำชับ คือฟังทั้งหมดนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้สำนักงานเขตบางรัก ได้ออกคำสั่งระงับการก่อสร้างไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมิถุนา ที่ผ่านมา
แล้วทำไม ผู้รับเหมา เจ้าของโครงการไม่หยุดการก่อสร้าง
นี่ท่าน ท่านต้องฟังตรงนี้นะ ออกคำสั่งให้หยุดการก่อสร้างแต่เขาไม่ทำตาม
ข้อสันนิษฐานเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างล่ะหนึ่ง ลักลอบแอบก่อสร้างโดยทางเจ้าหน้าที่ไม่รู้
มันเป็นไปได้ไหมล่ะครับ เขาเอาคนงานตั้งเจ็ดสิบแปดสิบคนไปก่อสร้าง
แล้วเจ้าหน้าที่ไม่รู้ นี่เขาไม่ได้แอบ ปั้นไหปั้นโอ่งกันในบ้านนะครับ
งานก่อสร้างขนาดนี้เอาคน เจ็ดสิบแปดสิบ คนไปก่อสร้างทั้งๆที่สั่งระงับการก่อสร้าง
มันเป็นไปได้เหรอครับ ที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ ไม่ไปตรวจตรา หรือข้อสอง
เจ้าหน้าที่ปล่อยประละเลยไม่ได้ออกไปตรวจรา อาคารใหญ่ขนาดนั้น
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเขตด้วย อยู่ไม่ไกลจากตำรวจด้วย แล้ว เขาแอบก่อสร้าง
กันโดยเจ้าหน้าที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี่มองกันโดยสุจริตนะ มันเป็นไปได้เหรอครับ
อันที่สามปล่อยปละละเลยเพราะได้รับผลประโยชน์ ได้รับสวยได้รับผลประโยชน์
จากเจ้าของโครงการ เพื่อให้มันบังตา เพื่อไม่ต้องทำอะไร
ปล่อยเขาก่อสร้างไปจนจบ แล้วมันก็เกิดเหตุแบบนี้
นี่ไงครับผมถึงบอกว่า ถ้า เราไม่กวดขันไม่เอาจริงเอาจังมันก็เกิดเรื่องแบบนี้
แล้วมันเกิดไม่สิ้นไม่สุด เกิดไม่สิ้นไม่สุดเกิดขึ้นมาทีนึงก็ ก็ต้องมาขอโทษขอโพย
มาล้อมคอกกันทีหนึ่งว่าต่อไปนี้จะสั่งการกวดขัน ต่อไปนี้จะอย่างนั้นจะอย่างนี้ สารพัดนะครับ
คำถามก็คือว่า ถ้าเราลงโทษกันจริงจังเรื่องแบบนี้ไม่เกิด อย่างที่บอกฮะอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดได้
แต่ว่าถ้าคอยเฝ้าระมัดระวัง คอยสั่งการคอยดูแลมันไม่เกิดอันนี้สั่งระงับไปแล้ว แต่ยังปล่อยให้เขาทำ มันทำ
ยากยังไง กทมเนี่ยเขตเนี่ยสำนักการโยธาเนี่ย เราได้ยินกันมาตั้งนานแล้ว ว่ามีผลประโยชน์กับเจ้าของโครงการกับการก่อสร้าง
แต่ว่าผลประโยชน์นั้นมันไม่ควรจะมาปล่อยปละละเลยแล้วทำให้มันเกิดความเสียหายขึ้น เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นกันเสียทีครับ การรับสินบนการติดสินบน
เพื่อปล่อยปละละเลยให้เขาไปทำอะไรกันก็ได้ ทำผิดผิดกฎหมายก็ยังได้ แล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนกับสังคมทั่วไปก็ยังได้ อันนี้เป็นคำถามที่กทม.

คนที่อยู่ล้อมล้อมคอนโดเขาเดือดร้อน ตอกเสาเข็มทีหนึ่งบ้านเขาก็ทรุดบ้านเขาก็ร้าว เขาก็ไปหาตำรวจ ตำรวจก็ไม่ดูดำดูแดงไปหาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็ทำเหมือนไม่เกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วสุดท้าย คนที่อยู่ใกล้คอนโดที่กำลังก่อสร้างเนี่ย เขาต้องรวมตัวไปฟ้องศาล ไปดูสิครับ
อยู่ในศาลเยอะ แล้วกว่าศาลจะตัดสิน คอนโดสร้างจบไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว บ้านก็ทรุดไปแล้ว อยู่ไม่ได้บางแห่งนี้อยู่ไม่ได้เลยนะครับเดือดร้อนกันไปหมด เขาอยู่กันมาก่อน คอนโดไปซื้อที่ทีหลัง ก็ไม่เกรงใจถือว่ามีเงิน ถือว่าเงินเยอะถือว่าเป็นเศรษฐี ถือว่าคนข้างๆคอนโด ลำบากยากจนกว่า
ใช้อิทธิพลบารมี อิทธิพลบารมีเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ไปรู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วย แต่พอเจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปรู้เห็นเป็นใจไปอีออกกับเขาไปได้ผลประโยชน์กับเขาไปรับเงินกับเขาแล้วปล่อยให้คนที่อยู่รอบๆคอนโดเดือดร้อน มันใช่ไหมล่ะครับ ผมว่าเรื่องนี้ ผู้ว่าอัศวิน
โทษอย่างเดียว ต้องลงไปดู เวลาเนี้ยมีคนร้องเรียนมาที่ผมก็เยอะแยะ ฟ้องคดีอยู่ในศาลก็เยอะแยะ ลำบากกันนักหนาทั้งนั้นแหละ นี่วันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ว่า อย่าเอาแต่ล้อมคอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นช่วยดูหน่อย เพราะว่าสังคมกรุงเทพและเมืองใหญ่ตอนนี้ มัน มันเดือดร้อน ไปดูสิงคโปร์ไปดูฮ่องกงไปดูมาเลที่ครับเพื่อนบ้าน
เราเนี่ย เวลาเขาก่อสร้างตึกสูงเนี่ยเขามีกฎระเบียบเข้มงวดมาก
ก็เพราะเจ้าหน้าที่ไม่เอาจริงเอาจังนี่แหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ ของวันนี้ครับ

ก็มันเดือดร้อนหนาวร้อนด้วยนะอาจารย์นะ
เวลาที่เราบ้านอยู่ใกล้อาคารที่มีการต่อเติมก่อสร้างเนี่ย

ศาลเวลานี้มีคดีพวกนี้เยอะแยะไปหมด ผมว่าคุณผู้ชมคงถูกใจคำพูดอาจารย์นะบอกว่าแอบปั้นไหปั้นโอ่งกันในบ้านหรือยังไง
แล้วไม่รู้ได้ยังไง อันนี้สำคัญจริงๆนะอาจารย์นะครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ ครับ
ใจในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับแหมสะท้อนปัญหาในเมืองกรุง แล้วก็พื้นที่ที่มีการก่อสร้าง